ทลายโรงงานลักลอบผลิตเครื่องสำอางเถื่อนของกลางเพียบ
เจ้าหน้าที่กรประคับการปราบปรามการกระทำความ

บุคคลบ้านหลังหนึ่งนะครับที่ย่านพระรามสองซอยสี่สิบ
เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร
หลังจากสืบทราบว่าเป็นแหล่งผลิตครีมเถื่อนฮะ

พบเจ้าของแล้วก็พนักงานอีกสี่คนกำลังกวนครีมกันอยู่เลยฮะ

เพิ่งเคยเห็นเนี่ยค่ะ คือ นี่แหละครับ
ในบ้านถูกแบ่งเป็นห้องกวนครีมกับห้องบรรจุครีมนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจยึดของกลางเป็นครีมสมุนไพรนะ
แล้วก็ครีมบำรุงผิวหลายยี่ห้อเลย
โดยทั้งหมดไม่ได้ขออนุญาตผลิตจากอย.ครับ

ซึ่งหนึ่งในนั้นคือครีมตลับสีขาวฝาสีน้ำเงิน
ที่ออยเคยตรวจพบสารไฮโดควีโนน
จากการสอบสวนนางสาวพานีเจ้าของครีม
รับสารภาพดื้อแบบนี้เลย
บอกว่าเคยทำงานเป็นเซลล์ขายเครื่องสำอาง
และเห็นว่าไอ้ครีมแบบนี้มันขายดีติดตลาด
คุณวรพร ฮะแล้วทำยังไงรู้ไหม กวนจริง
ก็ขายดีใช่ไหมผสมกวนเองซะเลย
โอ้โห อ่าผสมกวนเองซะเลย
แล้วเช่าบ้านหลังนี้เนี่ยขอโทษทำมาสี่ปีกว่าแล้ว
ไม่รู้ขายให้ใครต่อใครไปขนาดไหนแล้ว
คือเธอเนี่ยนะไปซื้อครีมเบสมามาผสมสีใส่หัวน้ำหอม
แต่งกลิ่นแต่งสีแล้วเธอก็รู้นะว่า

ประหลอดเธอใส่ด้วยฮะหรือว่าไฮโดควีโนนนี่แหละ
แล้วมีกรดวิตามินเติมเข้าไปด้วย
แต่ช่วงหลังไอ้สารสองตัวนี้มันหายากนะฮะเขาตามจับกันไง
หายากเลยปรับสูตรปรับสูตรใส่สเตียลอยลงไป
โอ้มีการปรับสูตรแล้วตำรวจเขาก็ให้ทำ
อันนี้คือให้ให้ทำให้ดูอย่างนี้ค่ะทำคล่องเลยนะคะเนี่ยทำมาสี่ปี
ครับเนี่ยฮะใส่สเตียลอยลงไป
แล้วที่เจ็บก็คือยังไงรู้ไหม ยี่ห้อไหนดังเหรอ
ยี่ห้อไหนดังฉันไปทำเรียนแบบมาพระยี่ห้อนั้น
นี่แหละฮะใครซื้อไปใช้หน้าพัง
เพศรัชกรหญิงสุพัทราบุญเสริมท่านรองเลขาธิการอย.บอกว่า
หากใช้ครีมนี้ไปนะจากหน้าขาวนะจะกลายเป็นดำคล้ำ
แล้วผิวทุนจะบางบางเกิดฝ้าถาวรอะไรคราวนี้

ซึ่งหากเป็นรอยแผลถาวรแล้วแล้วก็ก็จะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้
ขอเตือนประชาชนนะไอ้ครีมแบบนี้ตรวจสอบหน่อยซื้อน่ะระวังระวังครับ
เครื่องสำอางที่เราจับกุมได้ในวันนี้เนี่ย
เป็นเครื่องสำอางที่อย.เราเคยประกาศ
ให้ประชาชนรับทราบมาตลอดระยะเวลาเป็นสิบปีแล้ว
ว่าเป็นเครื่องสำอางที่ผสมนะคะสารอันตรายที่ห้ามใช้ในเครื่องสำอาง
ซึ่งได้แก่ปลอด ไฮโดรควิโนน กรดวิตามินเอนะคะ
ถ้าไปผลิตเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป
เราจะเห็นได้ว่ากระตลับหนึ่งใช้นิดเดียวเองนะคะ
กรัมสิบกรัมเนี่ยถุงหนึ่งเนี่ยผลิตได้เป็นหมื่นเป็นแสนตลับนะคะ
ซึ่งอันนี้ก็อันตรายเป็นอย่างยิ่ง

ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกลุ่มสถานที่ที่เป็นที่ผลิต
แล้วก็เป็นแหล่งผลิตใหญ่ที่สุดนะคะ
ในบรรดาที่เป็นครีมที่ขายในในตลาดที่ ใกล้ชิดกับประชาชนนะคะ

อวสารครีมกวนเองค่ะคุณผู้ชม